ครับช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับคู่เอกนำรายการวันนี้มีเสน่ห์มากๆนะครับเพราะว่าเป็นการชิงแชมป์เส้นที่สามของศึกยอดมวยไทยรัฐรุ่นเฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับมุมแดงขวามือผมครับหนุ่มใต้ใจเต็มมวยเข่าจากนครศรีธรรมราชพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่ครับขณะที่ซ้ายมือผมนะครับโอ้โหรายนี้แข้งซ้ายจัด
จากพัทยาชลบุรี เขาก็คือเพชรเมืองชนสุดสาครมวยไทยยิมเอ้าถามมุมแดงก่อน
เราเคยแพ้มาวันนั้นจำความเจ็บปวดได้ไหมแพ้ยังไง

ก็เดินเข่าอย่างเดียวครับ

เอ้ามาถามฝั่งผู้แพ้เมื่อกี้พูดผิดเลย

วันนี้มีอะไรมาฝากเขาบ้าง ก็ทุกอย่างครับทั้งแข้งทั้งศอกทั้งหมัดครับ อ่า มั่นใจเอาชนะได้ มีอะไรมาเสริมไหม มั่นใจ ก็ เข่าครับ อะมีเข่ามา
เสริมนะเอ้ามวยคู่นี้นะครับสุดท้ายแล้วใครคือแชมป์คนต่อไปต้องหาคำตอบพร้อมกันนะครับก่อนอื่นติดตาม วี ที อาร์ ฝ่ายแดงพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่ สถิติการชก เจ็ดสิบแปด ครั้ง ชนะ ห้าสิบแปด ครั้ง แพ้ สิบเก้า ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง
มวยฝีมือร้อยเชิงรบ เข่าฟ้าคำราม ปะชะดะตีสังหาร
ชิงแชมป์ศึกยอดมวยไทยรัฐรุ่นเฟเธอร์เวทกับฝ่ายน้ำเงิน
เพชรเมืองชน สุดสาครมวยไทยยิม
สถิติการชก เจ็ดสิบ ครั้ง ชนะ ห้าสิบห้า ครั้ง แพ้ สิบห้า ครั้ง
รองแชมป์มวยสยามอ้อมน้อย มวยฝีมือครบเครื่อง
สาดอาวุธแข็งแกร่ง นอกได้ในดี แรงทุกดอก
ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยรองคู่เอก
ครับ อาจารย์นรินทร์ผ่องหิรัญอาจารย์อำนาจสายฉลาด
อาจารย์ยศพลสุกุมลนันท์ให้ฝ่ายแดงเมืองชนเล็ก
และยอดขุนพล สี่สิบเก้า ครับ เป็นเอกฉันท์ครับ สามเสียงครับ
ส่วนคู่นี้พี่ชัยว่าที่ประวัติก่อนครับไปที่มุมแดงครับ
ครับฝ่ายแดงนะครับพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่
ชื่อชนวิทย์ปีดาศักดิ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบแปด ครั้งชนะ ห้าสิบแปด แพ้ สิบเก้า เสมอ หนึ่ง ครั้งครับ
ชื่ออนันต์ฝ่ายอินอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดชนบุรี ชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ครั้ง ชนะ ห้าสิบห้า

มวยคู่นี้นะครับอย่างที่เรียนไปเคยเจอกันมาแล้วนะครับ
เมื่อปีที่แล้วที่ลุมพินีเนาะ อ่า ครับปีแล้วครับ
เดือนกุมภา วันที่ นะครับ สิบแปด มีนาคมที่
ทีลุมพินีศึกเพชรสุภาพันธ์ครับ ชกเป็นคู่เอกนำรายการด้วยวันนั้น
ใช่ครับ อ่าแล้วก็มาออกตู้เป็นคู่เอกเช่นกันนะครับวันนี้โดยมีเข็มขัดรุ่นเฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐ
ซึ่งเป็นเส้นที่สามนะ เป็นเดิมพันด้วยนะครับวันนี้ เส้นที่ สามครับ

ฝนหลวงสิทธิ์บุญมีที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ
เมื่อเช้าก็มาพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่ากันทั้งคู่นะครับ

มุมแดงแพ้คะแนนมาน้ำเงินนี่แพ้น็อกมา
ใช่ครับ ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ

มุมแดงนี่ก็ซ้อมอยู่กับพี่วิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับ
ที่ซุ้งสงนครศรีธรรมราชแต่ว่าเจ้าตัวนี้เกิดที่ปากพนังนะครับ
แล้วก็ช่วงโค้งสุดท้ายมาอยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ
ที่ค่ายเดชรัฐซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ
ส่วนน้ำเงินนี่ก็ซ้อมอยู่กับนักมวยไทยชื่อดัง

มี อดีตแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของราชดำเนินนี่คอยเทรนให้ด้วย
ทัพยาสิทธิ์อเจ้าของฉายาแข้งคลื่นโหดนะครับ
เจ้าตัวก็แหม่เหมือนลูกพี่นะแข้งจัดจ้านเหมือนกัน ครับ
นี่สุดสาครสกินมีก็เป็นนักมวยรุ่นใหญ่ครับ ครับ
หาคู่ชกต่อกรมวยไทยก็ยากก็ไปต่อยไทยไฟ
เลยผันตัวเองตอนนี้เป็นหัวหน้าคณะเลย

มุมแดงนี่มี ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์เสียงหล่อครับ

ที่อยู่ในวงการมวยมาอย่างยาวนานนะพี่ชัยนะจตุรัส

หัวหน้าคณะเดชรัฐไปไหนเขาทราบทันที

ส่วนมุมน้ำเงินนะครับมีทัพยาสิทธิ์อครับ

ถอดมงคลให้กับลูกศิษย์ในค่ายครับ

น้ำเงินเคยแพ้มาวันนี้ขอล้างตาเลยครับ
มีเข็มขัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐเป็นเดิมพันด้วยติดตามยกแรกครับ ท่านผู้ชมครับผู้นำรายการ
ศึกยอดมวยไทยรัฐครับชิงแชมป์ศึกยอดมวยไทยรัฐรุ่นเฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เป็นเข็มขัดเส้นที่สามของศึกยอดมวยไทยรัฐทางไทยรัฐทีวีทีวีมหาชนนะครับช่องสามสิบสองติดตามรับชมกันทั่วประเทศเลยนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีก่อนเลยอนันต์เมฆสวรรค์ ให้คะแนนสามคนนะครับสมบูรณ์ประภาว
ธนจันทร์แล้วก็สินชัยจุลวงศ์คู่นี้ให้คะแนนเป็นยกด้วยนะครับ
ยกละสิบคะแนนห้ายกก็เต็มห้าสิบ คู่สำคัญครับมันแน่ครับกับยอดมวยไทยรัฐ
เข็มขัดเส้นที่สามจะอยู่ที่เอวของใครนะครับ

มันก็สุดแล้วแต่ว่าใครจะออกมาดีล่ะ
ดูฝ่ายแดงนี่เหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ

นี่รายนี้จากพัทยา
อยู่ในเครือข่ายของสุสาครกับทัพยาสิทธิ์อเลย

โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ

อย่าลืมนะครับว่าวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้
ความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นที่เวทีมวยราชดำเนิน
ไปดูว่าแสงมณีครับดันหนักสองปอนด์
ในการเจอถนนชัยเป็นคู่นำรายการ
ไปดูเพชรอู่ทองครับใส่กับทักษิณเล็ก

และเพชรสุพรรณกับเพชรเมืองชนเด่นเกียงไกร

พิชิตชัยกับการกกรรมนาศ
นี่เป็นคู่มวยของวันทรงชัยนะครับ

ส่วนสัปดาห์หน้าครับวันเสาร์หน้าสอง
ษายน พิชิตมารสิทธิ์ประกายฟ้ากับตองเอกกัมปนาท
เท้าฝั่งโขงยังบรูมวยไทยจรวดศึกกกัมปนาศ
กุ้ยเฉียวป้อซูจีบะหมี่เกี้ยวกับโอโลโนเมืองศรีมา
ไฟป่าสอนรงฤทธิ์กับไข่หวานเล็กต่อหลักสอง
เป็นผู้นำรายการสัปดาห์หน้านะครับ

ชื่อนี้เราก็โอ้โหยกโปให้เลย

พี่พี่ใหญ่วงการมวยโกน้อยปืนรัตนา
นี่ประธานเอกบังไซอย่างนี้
นี่ทีมโตเลดหมูสะพานใหม่โตบางบอนยุทธศักดิ์ลกลกสาม
ตอนนี้มาอยู่ล็อกสองแล้ววุฒิศักดิ์

ตัวน้อยปืนรัตนานี่แสดงว่ายิงแม่นไหม
ยิงแล้วเข้าทุกตัวเปล่าคำว่าปืนรัตนานี่

มากจะแม่นนะอ้าวตีนขวาสวยครับพลอยวิทยา
ตอนนี้วันนี้กองเชียร์ของพลอยวิทยามา

อาจจะ มาของ ที่ตู้พัทยาน่ะน่าจะแน่นเลยวันนี้

แต่ว่าในเวทีนี้เยอะเลยแน่นอน
ป้ายบอกยกอาจจะผิดหรือเปล่านะครับ

เพิ่มหนึ่ง
มึนเหมือนกันครับ เออ มวยคู่นี้มีอะไรเหมือนกันหลายอย่าง

ครับ ครับ อ่าเราหล่อกว่านะ
ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
ยกที่สองแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นคู่ชิงแชมป์นะครับ
เส้นที่ สาม ของศึกยอดมวยไทยรัฐในรุ่นเฟเธอร์เวท
สครมวยไทยยิมแดงพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่ วันนี้กางเกงสีแดง
มวยชิงแชมป์ยังเก่งๆกันอยู่นะพี่ป่า ก็ต้องระวังกันหน่อยล่ะ
ซ้ายกับขวาด้วย ซ้ายกับขวาแลกกันสวยเลย
วงนอกเนี่ยน่าจะเป็นของฝ่ายน้ำเงินนะ
แต่ถ้าวงในเบียดปะทะเสียดสีแล้วน่าจะอยู่กับฝ่ายแดงการยืนระยะ
ต้นดูน้ำเงินดูดีเลยนะดูดีกว่านิดนึง
ก็เรียกว่าต้องลงทุนแล้วครับพลอยวิทยา

ต้องบู้ยังได้เอาหมัดขวาตรง
มันต้องหาจังหวะก่อน

นี่เป็นยกที่สองนะครับยังอีกยาวนะ

แต่เกมน่าจะต้องเข้มข้นแล้วนะครับ
สลับสลับ มีสลับการนะ
แข้งซ้าย นี่เตรียมหยอกซ้ายแล้วนะน้ำเงิน
ต้องบังต้องกันให้ได้นะครับพลอยวิทยา
นี่สิทธิ์ของหมูสะพานใหม่อยู่ในการดูแล
ของวิทยาเพชรสี่หมื่นมีอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อล่อเป้า
โอ้ เอาขวาเตะสวยงาม
เอาเหลี่ยมไว้ก่อนนี้ครับกินเหลี่ยมทีละนิดทีละหน่อย

วางแข้งซ้ายนี่วันนี้น่าจะเตรียมแข้งซ้ายมาเป็นทีเด็ดเลยนะ
เพชรเมืองชน มันต้องอาวุธสำคัญแข้งซ้ายอยู่แล้ว
จะตามเมืองชนเล็กไปป่ะเนี่ยพี่ป่า

ดูยาว ล็อกในสวย แล้ว เอาจับเค้น

มวยยังแข็งแรงยังตีกันยากครับเข่าดิ
เปรียบเทียบพละกำลังแล้วยังทำอะไรไม่ได้
ที่ติดตามไทยรัฐทีวีคงจำได้นะวันที่มาต่อยกับเจ้าลูกนิมิตนะนะ

หลุดแล้วเจอตัดล่างเสียหลักเลยนะครับ
เป็นธรรมดาครับลูกนี้พอหลุดไปก็โดน สำเร็จโทษ
แพ้ชนะไปกินกันยกสี่ยกห้าแล้วครับคุณผู้ชม

ดูครับจังหวะซ้ายกับขวามันน่ารักแน่นอน

อาวุธต้องออกขึ้นมาต้องเตะต้องต่อยถึงจะมีคะแนน

ในว่าไงล็อกบนจับบนเนี่ยเป็นลูกถนัดของพลอยวิทยาอยู่แล้ว

กดแขนอยู่เลย
คนที่โดนกดแขนอยู่ถ้าตีไม่ได้นะครับถ้าตีโดนหักล้มทันทีนะครับ
เข่าถ้าอยู่นอกก็ตียากอ้าวโต้ด้วย แข้ง ขวาสวยงามตี ยาก

ขวา ถือว่าเป็นการชิงเหลี่ยมอะ

เตะ ซ้ายตัด ล่างถนัดตัดล่างเลยนะครับเพชรเมืองชน ตัด ล่าง
แชมป์ เส้นที่สามจะอยู่อยู่ที่เอวของใครนะครับคุณผู้ชม
ลุ้นติดตามให้คะแนนด้วยในช่วงปลายยกที่สอง

อืม

เปี้ยงครับติดบังครับแข้งซ้าย

ครับมวยคู่เอกของเรานั้นก็ผ่านมาแล้วครับ
สองยกนี่ภาพช้ายกที่สองที่ผ่านมา
ทางด้านฝ่ายแดงพลอยวิทยา

เพชรเมืองชนเลาะดักจังหวะนะ

คู่ดูเนื้อตัวดูสมบูรณ์มากเลยฟิตเปรี๊ยะเลยครับ

ศักดิ์ศรีสมราคาคู่ชิงแชมป์เลยครับ
วันนี้ คู่นี้ต้องดูกันยาวๆ

ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ ยกที่สามสถาน

น่าจะเร่งเกมให้เร็วขึ้นแล้ว นักมวย

ดูเหงื่อที่ออกมาก็รู้นะครับสมบูรณ์มากนี่เหงื่อออกมาเป็นเม็ดๆเลยนะ
ถ้าไม่สมบูรณ์เนี่ยออกมาเหมือนอาบน้ำเหมือนพวกเราเนี่ย
อย่างนั้นแหละไม่สมบูรณ์บนเวทียกสามสถานการณ์น่าจะเข้มข้นแล้ว

ต้อง เปิดอยู่ แล้วมาเต้นมารอไม่ได้นะครับในยกที่ พลอย วิทยา
ไม่ได้โดนตีนซ้ายดิเต้นแบบนี้โดนดิ
ยกเข้าไปนี่ไงฝังเข็มเลยไงลูกนี้โอ้โห
แข้งขวาเม็ดนี้นี่เต็มเต็มครับ
ทีมงานมากันเยอะเหลือเกินนะมาลุ้นมาเชียร์อยู่ที่มุมกันนี่
เร่งจะเอาคืนแล้วเร่งจะเอาตีนซ้ายคืนจะเอาแชมป์อะ
ตีนขวามาอีกแล้วแม่นเลยวันนี้

ยังยังยัง ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ เปรี้ยงเปรี้ยงขยับติดบังไม่ได้ครับยังออกไม่ได้แข้งซ้ายยังทำงานไม่ได้นะค
ไปโดนฝังเข็มลูกเมื่อสักครู่นี้มีผลเหมือนกันนะ

ต่อยสุขุมเหลือเกินนะวันนี้พลอยวิทยา

ไม่มีผลนี่มาโดนอีก
หันซ้ายหันขวาฟรีคลิกเลย

แข้งซ้ายทำไม่ได้เลยก็ลำบากครับ

ที่ปากขวาพลอยวิทยามาโครมโครมแล้ว

โยกโยกขยับพยายามจะออกหลอกครับ

ติดแขน นี่ครับ แต่ขวามานี่มันเข้าอะดิพี่ป่า

ซ้ายตรง จะ โกงเต็กหรือเปล่าต้องระวังไม่ เดิน ไม่ใช้

ไม่ในด้วยต้องระวังนะครับหมัด

เน้นสู้ที่แข้งขวาเลยนะครับวันนี้พลอยวิทยา
ขวาแรกแม่เตะซ้ายไม่เข้าครับน้ำเงินพี่ปะ

เสียเลยนี่ลูกนี้โอ้โหไปพลาดโด

ตายังลอยอยู่ด้วยดิตายังลอยอยู่ด้วย
บอกแล้วครับต้องระวังเลยพลาดจนได้

ต้องโอ้ยังยังยังมึนยังเมา ยังเมาเป็นยุงเมายาอยู่นะ ยังมึนอยู่
ก็บอกแล้วว่าต้องระวังนะครับว่าต่อยซ้ายเน้นเลยครับ

เอาคืนยังไงครับยังเมาอยู่ตายังลอยอยู่
เล่นเอากองเชียร์นี่ซึมไปเลยนะ
โอ้โหเซ็งเลยครับโดนแบบนี้เห็นเห็น
อย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ ในช่วงปลายยกที่สาม
อย่างเดียวเลยบอกไปโดนนับเข้าไป
ถ้าไม่มีนี่เหมือนใสเลยนะลูกนี้นะ
จังหวะได้หมดแล้วด้วยแล้วเป็นมวยที่ให้คะแนนเป็นยกด้วย

โดนแล้วทำท่าจะไม่สบายนี่ไงโดนเข้าไปเป๋เลย
เลือกเลยน้ำเงินน้ำเงินเลือกแล้ว
บูอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้เอาศอกคืนมา

โดนนับเข้าไปก็ สิบต่อ แปดนะ ครับสองแต้มหมดยก หมดยก
มวยคู่เอกนี้ครับผ่านมาแล้วครับสามยก
นี่เป็นภาพช้าของยกที่สามนี่
โดนหมัดขวาก็ฮุกสั้นๆครับ

ด ดูดิ นี่ สั้นๆ เตะหลุด อ๋อ จังหวะเตะ หลุดเหรอ
ครับ แต่ก็ปลายยกพลอยวิทยาก็ฮึดขึ้นมา ครับ

ปั้มตีเข่า ครับ พลอยวิทยาทำยังไงตอนนี้ต้อง เอานับคืนก่อนให้ได้ทีนึง แล้ว พลอยวิทยาเองถ้าถ้าตอนนี้ ต้องเร่งครับต้อง เร่งครับเหลือสองยก ยังมี
เกาะติดนี่คิดตังค์อยู่แล้ว เอ้า ใช่ครับ

เอามาตัดกับในยกที่สามนะครับ

เพราะฉะนั้นยกนี้ต้องติดในแล้ว

พลอยวิทยาหมดสามยกถึงก็ต้องหายาเลย หายาเลยครับแบบ

เพื่อเอาหนึ่งแต้มคืนมาก่อนเลยนะครับแม่
ถ้าโดนยัดไส้แบบนี้บ่อยก็ไม่ดีเหมือนกัน
น้ำเงินนี่เลือกเกมครับตอนนี้เป็นคนบัญชาเกมแล้วน้ำเงิน
ต้องระวังด้วยนะเจอสวนซ้ายนี่มีสิทธิ์ลงได้อีกนะ
หล่นอีกลูดออกมาลูดแล้วตีครับ ตีโชว์ลูกแข็งแรงมาก่อน ตีขวา

เอาให้เข้าตากรรมการให้ได้ก่อนนะครับต้องตีตีเอาเสียงเฮไว้ก่อนแล้วตอนนี้
น้ำเงินนี่ประคองแล้ว จะเร่งได้ตลอดหรือเปล่า
ติดใน แม่แต่มัน ต้องตี ให้น่วมนะพี่ป่าน้ำเงินแรงยังดีอยู่เอารัดเอาแล้ว
เริ่มเริ่มจะเฮขึ้นมานิดนึงเอ้า ความ พยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นแล้วครับมีเฮมีฮา
ลักษณะกางเกงสีแดงวันนี้ซ้อมมาดีด้วย อ้าว อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว ว่ายังไง อะไรเกิด ขึ้นกับมวย คู่เอก
เป็นเป็นปัญหาหรือเปล่าเป็นปัญหาหรือเปล่าเฮดังแบบนี้เดี๋ยวก็ยุ่งแล้ว
เริ่มสนุกแล้วยกสามกับยกสี่ท่านผู้ชมเอามาตัด หนึ่งแต้ม ก่อน แข้งซ้ายเตะ

ไม่ได้เลยถ้าอมลูกท้อมาก็เรียบร้อย

ล็อก เอาลูกแข็งแรงมา วงในจับเค้นเน้นตีเลย

ล็อกล็อกนิ่งพยายามโต้เด้งด้วยเข่าขวาครับวิทยา

หักล้มไหม แม่ไม่ ล้มไม่ล้ม ไม่ไป

ความพยายามต้องเดินต่อครับ
ดักโต้ดักแทงไปเรื่อยครับ
บูอย่างเดียวแล้วตอนนี้มันเป็นไปได้นะพี่ปะ
เสียงเฮมาถ้ามันมีความต่อเนื่องนะ
อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อสั่งเดินอย่างเดียวเลย

ลุ้นกันมาเยอะเหลือเกินนะทีมงานของ

เอาเข่าขวาตีเด้งเข่าขวา
ลูกแข็งแรงเด้งอย่าง เดียว ติด เหลี่ยม

ติดเหลี่ยมหมดไงพอยกขวามาปุ๊บน้ำเงินนี่ยกซ้ายมาบังเลย

บางทีมันก็พลาดจังหวะเหมือนกันนะ

อยู่ที่วาสนาเหมือนกันนะแชมเปี้ยนเนี่ย
นิดเดียวครับนิดนิดหน่อยหน่อยนิดหน่อยหน่อย

พอยกขวาไปก็ไปติดซ้ายติดซ้ายก็ตีไม่ได้
พอตีไม่ได้เวลาก็เผาไปเรื่อย

แม่ถ้าไม่มีหมัดนั้นเนี่ยดูแดงนี่ใสเลยนะวันนี้นะ

ไปพลาดโดนหมัดเข้าไปนี่เรียบร้อยเลยครับ

อะไรก็ช่างมันอยู่ที่วาสนาแล้วนะ

ในยุคครั้งแรกในต่อยกันในฝ่าย

อันนี้ก็เหลือยกเดียวเหลือมากเลยนะครับมั่นใจว่าจะได้แชมป์ไปพลาดโดนในยกที่สามครับเจอหุ้กขวาตามสัญชาตยานหล่นเลยครับ

คู่เอกนะครับ ผ่านมาแล้วสี่ยกนี่ภาพช้ายกที่
สี่พลอยวิทยาหลังจากยกสามนี่พลาดไปโดนหมัดล่วงไปนับอะ
เครื่องเดินเข้าหาครับ พยายามโอ้โหกระโจนโดดเข่าลอยครับ
เข้าลำตัว ทางเพชรเมืองชนก็ปั้มรัดตีโต้ครับ

ขวากับปล่อยวิทยา โดนเพชรเมืองชนเกี่ยวขา
ได้ปั้มรัดวงใน ครับ พี่เลี้ยงหลง
เอาไงอะ

มั่นใจว่าจะได้แชมป์ไปพลาดโดนในยกที่สามครับเจอหุ้กขวาตามสัญชาตยานหล่นเลยครับ
แก้ตัว ให้เวลาอีกสามนาทีสำหรับกางเกง
แดงนะครับไปพลาดในยกที่สามแม่ก่อน
ชกนี่อยู่นอกเวทีบอกวันนี้เตรียมตัวมาดีมากเลยนะครับ
มั่นใจว่าจะได้แชมป์ไปพลาดโดนในยกที่สามครับเจอฮุกขวาตามสัญชาตญาณหล่นเลยครับ
ตรงนี้ก็เหลือยกเดียวเหลือหมัดแล้ว น็อกไม่ได้อย่างน้อย
ต้องเอาให้นับแล้วครับ น้ำเงินนี่ก็เกาะส่ง
นี้อยู่แล้ว เวลานี้ก็สิ่งที่เหลือก็หมัดเท่านั้นแหละครับ
ที่จะช่วยได้นะ อ่าบวกไปเลยอะพี่ป่ามันไม่มีอะไรจะเสีย
ได้แรงหัวน้ำมาก็บวกเลยครับ แต่สังเกต
ทรงนี้มามันแพ้อยู่แล้ว มวยที่ถูกคู่ต่อสู้นำ
มั่นใจว่าจะได้แชมป์ไปพลาดโดนในยกที่สามครับเจอหุ้กขวาตามสัญชาตยานหล่นเลยครับ

ลุ้นกันเชียร์กันที่มุมนี้ผมว่าวุ่นวายเลยนะครับตอน
ยกสี่ยังพอว่าเอาแต่มันเป็นยกสุดท้ายไง
จะทันหรือเปล่าไม้งามเมื่อขวานบิดไหมอะ
เจ้าตัวไม่ใช่มวยหมัดด้วยนะ ใช่อะดิ

มั่นใจว่าจะได้แชมป์ไปพลาดโดนในยกที่สามครับเจอหุ้กขวาตามสัญชาตยานหล่นเลยครับ
ชกใช้หนี้ยกสี่ยกห้า ทันหรือเปล่า
ได้แรงหัวน้ำมาศอกด้วยครับ หมัดอย่างเดียว
ไม่อยู่เนี่ยต้องมีศอกอย่างเนี้ยต้องศอก
ไปเรื่อยแล้วแหมอะไรก็เกิดขึ้นได้มวยไทย
ยังไม่ดังเกร็งนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้เดินต่อ
อากาศยังไม่นิ่งนะแทบจะวิ่งเข้าหาแล้วพลอย
วิทยา จิ้มเข้าไป
มั่นใจว่าจะได้แชมป์ไปพลาดโดนในยกที่สามครับเจอหุ้กขวาตามสัญชาตยานหล่นเลยครับ

เข้าไปล็อกยอมรับเลย แบบสุดๆแล้ว
ตอนนี้ พลอยวิทยาหมดเลย

ไป ตีขวาไม่ได้พอตีขวาไปโดนซ้ายบังไงพี่ป่า ขยัน จริง เออ

เหลี่ยมกันหมดเลยนะ
ก็ถือว่าพลิกล็อกกันไปนะมวยอย่างนี้
คู่นี้ก่อนชกดูกางเกงสีแดงก่อนโดนหมัดนับเข้าไปนี่ดูใสเลยนะ
ดูจังหวะคุมได้หมดแล้วตอนนั้น
ก็ถือว่ามีความพยายามนะไอ้เจ้าพลอยวิทยาเนี่ย ใช้ได้

วงในเร่งหมดเลยหมดหมดทุกก๊อกแล้วตอนนี้ มีสามก๊อกเข้าไปแล้วเนี่ยทั้งน้ำมันทั้งแก๊ส หมดเลย นี่จะหาปั๊มเติมอีกชุดหนึ่งมันไม่ทันแล้วไงปั๊มปิดแล้ว ปั๊มปิดไปแล้วไม่ทัน ไม่มีปั๊มไม่มีปิดแล้วปั๊ม ปิดแล้ว
แต่ยังมีความพยายามสูงนะ

ถ้าไม่มีเฮงมาก็แม่ ยกสามยกเดียวแท้เลยไปพลาดครับ
มัดมวยแบบนี้แหละครับพลาดนิดพลาดหน่อยนี่คู่ต่อสู้ฉกฉวยโอกาสได้ก็เรียบร้อย
ใครจะคิดล่ะครับ โดนหมัดเข้าไปนิดเดียวเข็มเปลี่ยนเอวเลย
หมดยกสุดท้าย
พยายามเยอะแล้วนะครับกางเกงสีแดง
พลอยวิทยาเพชรสี่หมื่นหมูสะพานใหม่
อยู่ที่แต้มแล้วครับตอนนี้ว่าจะออกเท่าไหร่
จุดเปลี่ยนของเกมนั้นยกสามจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปพลาดโดนฮุกขวา เกวนออกไปแล้วหลุด
กับแชมป์คนที่สามของศึกยอดมวยไทยรัฐด้วย

เพชรเมืองชนสุสาครมวยไทยยิม

ตัวเองออกอาวุธไปแล้วหลุดนะครับก็โดน ขวา เชิญคุณเอกครับ

คะแนนอยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เกมคู่นี้ภาพมันฟ้องอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่ามาฟังผลคะแนนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ

กรรมการสมบูรณ์ประพาวงศ์นะครับ
ให้แดง สี่สิบเจ็ด แล้วก็น้ำเงิน สี่สิบเก้า คะแนนครับ
กรรมการนรงธนาจันทร์นะครับเช่นเดียวกันนะครับ
ให้แดงสี่สิบเจ็ดแล้วก็น้ำเงินสี่สิบเก้าครับ
เช่นเดียวกับคนสุดท้ายนะครับกรรมการสินชัยจุลวงศ์
แดง สี่สิบเจ็ด น้ำเงิน สี่สิบเก้า ครับ
ปรากฏว่าเป็นทางด้านของเพชรเมืองชนสุดสาครมวยไทยยิมนะครับ
วันนี้ล้างแค้นแล้วก็คว้าแชมป์รุ่นฟรีเธอร์เวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ลำดับต่อไปครับขอเชิญในสนามศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

ศรีระเดชสุวรรณา สุวรรณาสุวรรณาครครับ

แล้วก็มีดรศิรภพรัตนสุบันนะครับ

ก็ขึ้นมานะครับมีพี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ด้วย
รวมไปถึง ทัพยาสิทธิ์อนะครับ
อดีตนักมวยแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของราชดำเนินครับ
ก็เก็บภาพไปนะครับพี่สื่อมวลชนครับ
ก็ดีใจกับผู้ที่ได้แชมป์ด้วยนะครับเพชรเมืองชน
ขณะที่พลอยวิทยาวันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ
ไม่เป็นไรครับเกมกีฬามีแพ้มีชนะนะครับ

เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็แหม่บรรยากาศก็เต็มอิ่มนะครับ
การรับแชมป์เส้นที่สามของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าติดตามกันต่อกับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ